แรกค่ะจะพาไปดูการล่าเจ้าหมีควายกันก่อนนะคะ
เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการไปจับตัวเจ้าหมีควายเนี่ยที่หนีเข้าไป
อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีชมพูที่จังหวัดขอนแก่น

ยังอยู่จับตัวไม่ได้นะคะยังไงก็จับไม่ได้
ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะใช้โดรนตรวจจับความร้อนเนี่ยไปเจอ ล่าสุดเนี่ยนะ ครับ
นอนสบายใจเฉิบอยู่ในกลางไร่อ้อยอะค่ะ

เขาสบายใจมากเขาไม่กลัวเจ้าหน้าที่เลย

แม้ว่าจะบุกล้อมอยู่รอบตัวเขาก็ตามนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูปฏิบัติการกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ว่าก่อนอื่นไปดูก่อนว่าเจ้าหน้าที่เขาใช้โดรนตรวจจับความร้อนช่วงนี้เป็นยังไงคะ
นี่ค่ะเป็นเหมือนสัญญาณชีพเป็นการจับชีพจรของเขา

แล้วเจ้าตัวนี้ก็คือสามารถตรวจจับชีพจรการเต้นของหัวใจเขาได้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาใช้โดรนบินตรวจจับความร้อน
สแกนค้นหาหมีควายจับความร้อนของมันได้
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ไปเจอเจ้าหมีควายนอนอยู่กลางไร่อ้อย
อย่างที่บอกไปถามว่ากลัวไหมตกใจไหมไม่

เพราะว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเขาอยู่ที่หกสิบครั้งต่อนาที
ซึ่งเป็นอัตราการเต้นแบบปกติมาก
แสดงว่าหมีควายตัวนี้สบายใจ
ไม่ได้ตกอกตกใจใดกับเจ้าหน้าที่เลย
เขามีการวัดใช่ไหมว่าถ้ามันตกใจมันจะเต้นเท่าไหร่นะฮะ

ครึ่งเดียวสบายใจค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็วางแผนนะคะเอากรงดักสัตว์ใส่ขนุนสุกเนี่ยนะคุณ
ผลไม้ด้วยเอาไปวางไว้กลางไร่อ้อย
หวังล่อให้เจ้าหมีควายเข้ามาอยู่ในกับดัก
แล้วก็วางกำลังเจ้าหน้าที่เขาก็ล้อมไร่อ้อยเอาไว้
มีทั้งก่อกองไฟนำตะข่ายเซ็นเซอร์
มาตรวจจับความเคลื่อนไหวของเจ้าหมี
เพื่อรอปฏิบัติการในช่วงเช้า

เจ้าหน้าที่เองก็วางแผนใหม่
ก็จะกดดันมันแหละครับให้มันออกมาสักทีเถอะจากป่าอ้อยเนี่ย
ด้วยการใช้รถไถไถเข้าไปครับในไร่อ้อยเลยนะ
ผลักดันให้มันออกมานะแล้วก็ถ้าเกิดออกปุ๊บ
ก็จะมีการยิงยาสลบไงโดยค่าเสียหายของต้นอ้อยทั้งหมดแน่นอน
ถ้าเกิดว่ารถไถเข้าไปนะต้นอ้อยมันจะเสียหายใช่ไหม ใช่
เงินตรงนี้เดี๋ยวเขาจะชดใช้ให้กับเจ้าของไร่อ้อยในภายหลัง
นะฮะเจ้าของก็เลยอายินยอมไปนี่ไถเข้าไปไถเข้าไปคืออ้อยกำลังโตอะนะ
ต้องยอมแล้วครับนะฮะโดยก่อนเริ่มปฏิบัติการ
ทางด้านของนายสุริยาอุตสาวงนะฮะซึ่งเป็นพนักงานพิทักษ์ป่า
พร้อมกับผู้ใหญ่บ้านที่บ้านโคกป่ากุงเนี่ย
เขาต้องจุดทูบเลยค่ะขอเส้นไหว้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่
สารตาสารยายบนบานสารเก่าให้มันราบรื่นทีเถอะ
ปิ้งข้าวเหนียวเงาะน้ำแดงตามที่เขาเชื่อกันว่าทางด้านของเจ้าที่ในพื้นที่เขาชอบแบบนี้นะครับ ค่ะด้วยความที่ปฏิบัติการกันมาหลายวันแล้วก็ไม่สำเร็จสักทีสุดท้ายเนี่ยค่ะต้องพึ่งเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางขอให้ปฏิบัติการเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจากนั้นนะคะก็มีการเริ่มนำรถไถขับลุยเข้าไปในไร่อ้อย ผลักดันเจ้าหมีควายเนี่ย ครับ
ให้ออกไปทางทิศตะวันตกตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีการล้อมตะข่ายเอาไว้แล้วนะคะ
ถ้าหมีควายวิ่งออกมาติดตะข่ายแน่นอน อืม
พอวิ่งออกมาตรงจุดนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะยิงยาสลบ
ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นชุดยิงยาสลบโดยเฉพาะนะคะ
นี่ตะข่ายเขาโอ้โห ใช่นะคะเจ้าหน้าที่ชุดยิงยาสลบ
เขาจะสแตนบายอยู่รอบรอบด้าน ถ้าเจ้าหมีควายวิ่งออกมาปุ๊บ ครับ
ภาคพื้นนั่งร้านมุมสูงที่เขาสแตนบายเอาไว้เนี่ย
จะล็อกเป้ายิงยาสลบทันทีเลยนะคะ โอ้โห ขึ้นไปอยู่บนรถกระเช้าแล้ว
มีปืนแล้ว ทั้งภาคพื้นดินทั้งบนฟ้าทั้งรถกระเช้า
มาหมดค่ะนอกจากนี้ยังมีสุนัขดมกลิ่นด้วยนะคะ
ที่เขาตระเวนพื้นราบเพื่อดมกลิ่นหาเบาะแสของหมีควายด้วย
แต่เชื่อไหมตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่เมื่อคืนตอนเช้าถึงตอนนี้
สรุปเนี่ยยังจับไม่ได้นะคะ ยังจับไม่ได้
แล้วที่ไปเจอตอนแรกเนี่ยตอนนี้ไม่เจอแล้วนะคะ ครับ
ไม่เห็นความเคลื่อนไหวของเจ้าหมีควายตัวนี้แล้วแต่คืนนี้ค่ะ
คืนนี้เจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติการต่อเดี๋ยวเราเองก็จะเกาะติดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นด้วย
คุณผู้ชมติดตามนะคะคืนนี้ไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวจะมีภารกิจให้ตามกันด้วยนะคะ
ทำทุกวิถีทางแหละนะฮะเพื่อให้จับมันให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทำร้ายชาวบ้านอีก